ส่วนข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้เราเริ่มต้นไปดู
อุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยกันก่อนเลยนะคะ
จังหวัดหลักจังหวัดฉะเชิงเซากับอ่างทอง
เริ่มดูกันที่อ่างทองก่อนเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ในท้องที่สพโพทอง
เป็นเหตุการณ์รถกระบะชนสนั่นค่ะ
มีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะทั้งหมดห้าราย
คือหลังจากที่ตำรวจสพโพทองได้รับแจ้งบอกว่า
มีรถกระบะสองคันพุ่งชนกันกลางสี่แยกคำหยาด
ในพื้นที่หมู่เก้าถนนโพทองคำหยาด

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย
ก็เลยเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
พอไปถึงไปพบรถกระบะยี่ห้อ
ทะเบียนบ่อใบไม้งองู เก้าหกหกสี่ อ่างทอง
ตกลงไปบริเวณข้างทาง
คือรถคันนี้เป็นรถรับส่งคนงานก่อสร้าง
สภาพเนี่ยคุณผู้ชมพังยับเลยนะคะ

ทะเบียน หนึ่งทพต่อเต่า เก้าห้าเก้าแปด กรุงเทพ

สภาพพังเสียหายทั้งคันเช่นเดียวกันค่ะ
ตกลงไปในคลองที่ไม่มีน้ำนะคะ
หงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดห้าราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกัน
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นหลังจากนั้นนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ทีนี้จากการสอบถามทราบว่า
ขณะที่รถกระบะรับคนงานขับมาตามถนนสายดังกล่าว

จู่ก็มีรถกระบะคู่กรณีพุ่งชนเข้าอย่างจัง
ก็เลยทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ส่วนคนขับรถกระบะคันก่อเหตุ

คือนี่ไงปัญหาอีกหนึ่งปัญหาหลัก

ชำนาญเส้นทางจึงไม่ทราบว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นสี่แยก
ถ้าไม่ชำนาญชำนาญเส้นทางก็ขับช้าๆหน่อย เนาะ ชะลอหน่อยนะเอาให้ชัวร์ก่อนที่จะไปต่อเนี่ยนะคะตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ต้องมีการสอบปากคำหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปอันนี้จุดแรกที่อ่างทองค่ะ ชะลอ หน่อยก็ได้ ส่วนจุดที่สองนะคะที่ฉะเชิงเทราเป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยค่ะคันนี้เขา
จะเลี้ยวเข้าซอยแต่เลี้ยวไม่พ้นพอเลี้ยวไม่พ้นเขาก็ต้องถอยหลังเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเลี้ยวเข้าไปในซอยได้แต่ช่วงถอยหลังค่ะไปชนกันสาดร้านขายของหน้าปากซอยพังเลยนะคะจุดนี้ก็คือริมถนน
บางวัวสายเก่าตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเข้ามาตรวจสอบ
เจอรถบรรทุกคันนี้ค่ะเป็นรถบรรทุกสิบล้อสีขาว
จอดอยู่คนขับเมื่อสักครู่นี้

ชื่อนายวิทูลทุมสิงอายุสี่สิบปี
ตำรวจมาถึงโอ้ยพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
สภาพคล้ายคนเมาสุราเนี่ยนะคะ
ไปสอบถามเจ้าของร้านที่กันศาสตร์เขาพังเสียหาย
เขาเล่าว่าเห็นรถสิบล้อคันนี้
ซ้ายเข้าซอยแต่เลี้ยวไม่พ้น
ก็เลยถอยหลังกะจะให้ตัวเองเลี้ยวเข้าไปใหม่
เพื่อให้พ้นแต่ช่วงที่ถอย
มันมาชนกันศาสตร์ของร้านค้าพังเสียหาย
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ค่ะก็มาช่วยกันเรียกตัวคนขับลงจากรถ
เพื่อมาเจรจาค่าเสียหาย
แต่พอเรียกลงมาแล้วคนขับเนี่ยค่ะที่ชื่อว่านายวิทูลเนี่ยเห็นไหม
ยังเอามือตีตำรวจอยู่เลยดูสิดูสภาพเขาสิ
เป็นแบบนี้ค่ะชัดเลยว่ามึนเมา
นอกจากนี้เนี่ยนะคะพอช่วงที่คุยกับเจ้าของร้านค้า
จะเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาอีกตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะคะ
ต่อมาตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุก็นี่แหละค่ะ
สอบปากคำนายวิทูลสรุปพูดไม่รู้เรื่องนะคะ
และ ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
หลังจากนั้นก็จะต้องดำเนินคดีในข้อหา
เมาแล้วขับเพราะว่ายืนยังยืนไม่อยู่เลยคุณดูสิ
สภาพเป็นแบบ โซซัสโซเซใช่นะ ค่ะ